เจ้าของฟาร์มเลี้ยงวัวที่จังหวัดกาญจนบุรี
ก่อเหตุใช้ปืนยิงลูกจ้างที่ขอลาออก
แล้วมาทวงค่าแรงจนเสียชีวิตนะครับ
โดยผู้ต้องหาอ้างว่าทำไปเพราะว่าปืนลั่น
ไม่ได้ตั้งใจที่จะยิงใส่คนงานนะครับ

พฤศจิกายนเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา
ตำรวจสพลาดย่าได้รับแจ้งเหตุมีคนถูกยิงเสียชีวิต
ภายในฟาร์มเลี้ยงบัวริมถนนสายกัญจนบุรีรัฐยา
ที่เกิดเหตุพบร่างนายสารวุฒิ
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองยาเบอร์สิบสองเข้าที่บริเวณหน้าอก
สภาพนอนตะแคงคว่ำหน้าจมกองเลือด
อยู่ข้างประตูทางเข้าฟาร์ม
ขณะเจ้าหน้าที่กำลังชนะสูตรพลิกศพ
และตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุอยู่นั้น
ปรากฏว่านายสมเกียจวินิตพันธ์
อายุ หกสิบสี่ ปีผู้เป็นนายจ้าง
ได้ขับรถกระบะพร้อมนำอาวุธปืนลูกซองยาว
เข้ามอบตัวพร้อมสารภาพว่า
เป็นคนลั่นไกยิงใส่ผู้ตาย
เบื้องต้นนายสมเกียจให้การว่า

ได้ขี่รถจักรยานยนต์มากับเพื่อน

จึงมาขอเบิกเงินค่าแรงที่ติดค้างอยู่ประมาณ สามพัน บาท
แต่นายสมเกียจยังจ่ายให้ไม่ได้
เพราะมีส่วนที่นายสารวุฒิเบิกเงินล่วงหน้าไป

และขอให้มาเอาเงินในวันที่หนึ่งธันวาคม
ทำให้นายสารวุฒิไม่พอใจ
จนเกิดมีปากเสียงโต้เถียงกันอย่างรุนแรง
จากนั้นนายสมเกียจจึงลั่นไกปืนใส่ร่างของนายสารวุฒิ
โดยอ้างว่าปืนลั่นไม่ได้ตั้งใจยิง

นางสาวกฎชกรทองดอนเหมือนอายุ ยี่สิบสี่ ปี
พี่สาวของผู้ตายเชื่อว่าไม่เป็นความจริง
มั่นใจว่านายสมเกียจตั้งใจยิงน้องชายของเธอ

ทั้งคู่เคยมีปากเสียงกันเรื่องของเงินค่าแรง
และวันเกิดเหตุน้องชายไม่ได้เป็นคนไปทวงเงิน
แต่นายสมเกียรติเป็นคนโทรศัพท์เรียกให้น้องชายไปเอาเงินเอง
เรื่องที่เกิดขึ้นรู้สึกเสียใจมาก
เพราะน้องชายเป็นคนขยัน สู้งาน หนักเอาเบาสู้
เพื่อหาเงินจุนเจือครอบครัวมาโดยตลอด
กระทั่งมาได้งานเป็นคนเลี้ยงวัวที่ฟาร์มของนายสมเกียรติ
และเริ่มงานเมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
แต่ทำได้เพียงแค่สามเดือนก็ต้องลาออก
เพราะรู้สึกว่านายจ้างจุกจิกขี้บ่นทำให้ทำงานแล้วไม่สบายใจ
แต่หลังจากที่ลาออกไปไม่นาน
นายสมเกียจได้ติดต่อไปขอให้น้องชายกลับมาช่วยงานเพราะขาดคน
น้องชายจึงกลับมาทำงานที่ฟาร์มนี้อีกครั้งหนึ่ง
แต่มักบ่นให้ฟังเสมอว่าทำแล้วรู้สึกไม่มีความสุข
กระทั่งมาถูกยิงเสียชีวิต
และยิ่งทราบว่านายจ้างได้รับการประกันตัวยิ่งทำให้กังวลใจ
เพราะกลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
น้องไม่ได้ไปทวงเงินค่ะน้องเอากุญแจไปคืน
น้องพูดแค่คำเดียวว่าอะไร
แต่ปืนเหมือนจ่อมาที่น้องแล้ว น้องก็เลยโดนยิง
คือมันใกล้มากเลยนะคะอยู่ดีๆจะถือปืนกับคนที่เดินมาใกล้ๆ
มันไม่ใช่มันแล้วน้องอะตัวเปล่าน้องไม่มีอาวุธอะไรเลย
แค่ไปเอาเงินที่คืนมาเท่านั้นเอง

เราก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งแต่เขาก็มีเยอะ

เราก็ไม่รู้หรอกว่ายังไงกัน
ไม่เพียงครอบครัวของนายสราวุธเท่านั้น
โศกเศร้าต่อการจากไปในครั้งนี้
แต่ชาวบ้านที่มาร่วมงานศพต่างพูดเป็นเสียงเดียวกัน

ไม่คิดว่ากับเงินเพียงไม่กี่พันบาท
จะทำให้คนฆ่ากันได้ขนาดนี้
ขณะที่การดำเนินคดีตำรวจแจ้งข้อกล่าวหานายจ้าง
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
และฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
คดีนี้ผู้ต้องหาเข้ามอบตัวพร้อมอาวุธปืนของกลาง
ยืนยันว่าไม่มีเจตนาก่อเหตุ

สุดท้ายขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานของ
พนักงานสอบสวนที่จะรวบรวมได้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน